ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังชมรายการประกวดร้องเพลงที่การันตีด้วยบทเพลงสุดไพเราะ
มื่อสุริยนต์ ยำสนธยา
หมดแรงอ่อนล้านี่แหละนะคนจน โอ้ยน้องมันทุกข์มันยากบ่สมกับอายกาดำผู้หายมันบ่สมหง และนี่แหละครับคือรายการร้องข้ามรุ่น โดยสัปดาห์นี้เรายังคงเดินหน้าออดิชั่น
หาสุดยอดผู้เข้าแข่งขันหัวกะทิ เพื่อผ่านด่านออดิชั่นสุดโหดนี้ไปให้ได้ และก็ยังอยู่
ครบเหมือนเดิมครับทั้งพิธีกรสองคู่หูดูโอแมทธิวดีนและเชียร์ที่คำพรและกรรมการหูเทพฝั่งลูกทุ่ง
คุณรุ่งสุริยาคุณจิ้งหรีดขาววงเทวันและคุณเวสป้าอาสยาม
โดยกรรมการทั้งสามท่านพร้อมตัดสินชี้ขาดบนกฎิกาสุดโหดนี้

ใช้เสียงร้องเทคนิคและอารมณ์เพลงพิชิตใจกรรมการ
ให้กดปุ่มฟังต่อให้ได้อย่างน้อยสองคน
เมื่อร้องจบต้องกระชากคะแนนรวมจากคณะกรรมการทั้ง

ตามความห่างระหว่างปีเกิดคนกับปีเกิดเพลง
ห่าง สิบ ปีขึ้นไปได้ หนึ่ง คะแนน

และ ห้าสิบ ปีขึ้นไปได้ สาม คะแนน
คะแนนและห้าคะแนนตามลำดับ
ใครจะเป็นมหาอำนาจตัวจริงแห่งโลกลูกทุ่ง
ไปลุ้นกันเลย
จะได้รับของรางวัลสุดพิเศษนั่นคือ
เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ
Ultimate มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท
ใครจะได้รับรางวัลสุดพิเศษนี้นะฮะ

ขอเชิญพบกับหมอทำขวัญวัยรุ่นคนนี้ครับ
นี่คือคุณนิ้งสุพรรษา

อายุ สิบเก้า ปีค่ะโอ้ ครับ
อายุสิบเก้าปีแต่เป็นหมอทำขวัญ
ใช่แล้วค่ะแล้ว ไม่ค่อยเจออายุน้

ได้ค่ะได้ค่ะ ก็ เหรอ ให้ดูทำ เอายังไงยังไง
บทแพ้ท้อง อะลองดูค่ะมาเลยค่ะ ใช่ ยามเมื่อแม่ แก่ แพ้ ท้องอยากกินดินโซ
ทองและส้มมะขามมะเฟือง

มาไฟลูกงามมาลูกอินท
พารามเนมาปรางหัวปรี แม่นึกกระเปรี้ยวปาก อยากจะทานแบง ทานแบงค์อะ
จะกินนะแบง จะกินนะแบง แบงค์ แบงค์ จะทานแบงค์ แบงค์
ตอนนี้หมดแรงแล้ว เสียงเสียง มากดี ประมาณนี้
เก็บแรงไว้ร้องเพลงป่ะจ๊ะเนี่ยเมื่อกี้ใส่หมดหรือยัง

เก็บไว้ก่อนนะเพราะ ว่าอย่าลืมว่าถ้าคณะกรรมการ ค่ะ

ในสามผ่านให้หนูตั้งแต่ท่อนแรกนี่
หยุดเลยนะเพลงอะ นะคะ ค่ะ มาให้ เต็มนะมาให้เต็มนะเพลงอะไรครับวันนี้
วันนี้ร้องเพลงสนุกสนุกค่ะของ พี่กระแตสยามค่ะตื้อ ค่ะ
เอาล่ะครับ นิ้งสุพรรษา ขอเปิดฟลอร์ให้ยาวเวทีกับเพลงเร็วที่ตุนคะแนนพิเศษไปเพียงหนึ่งคะแนนเท่านั้น
แต่อย่าลืมนะครับถ้ากรรมการไม่กดปุ่มฟังต่อสองคนขึ้นไปตกรอบกลับบ้านทันทีนะครับ
สิ่งที่เราได้เตรียมมาที่จะแสดงให้คณะกรรมการเนี่ยเราไม่รู้ว่ากรรมการเนี่ยจะถูกใจไหมในท่อนที่จะต้องกดไฟนะคะ
แต่ในใจก็แอบมั่นใจเล็กๆค่ะว่าน่าจะผ่านไปได้ค่ะ
ส่งกำลังใจให้แม่หมอสาวทำขวัญคนนี้ไปพร้อมๆกันได้เลย
ที่ไรให้ใจก็โดนทิ้ง ไม่รักกันจริงซะเลยนะผู้ชาย ก็พอกันทีไม่ไหวมันตรอมใจ มันสังกะตายกับรักที่น่าเบื่อ Let's go.
มีคนรักกับคนสักทีโอชีวิตนี้ไม่ได้ดังใจ

อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย

ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี
อกหักอย่างเนี้ยมามามาตื้อตื้อตื้อ
อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย
อารมณ์มาจอยกันเลยมาตื้อสักที
ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี
อกหักอย่างเนี้ยมามามาตื้อตื้อตื้อ
ความรักจืดชืนมาตืดดีกว่า
ตัวน้องเป็นสาวถึงคราว

บอกนักหลอกถึงหักตาย
ใจก็จังมันเตอแค่บ่ใจ
หลายใจก็ต่างคนก็ต่างไป
นี่ละจะบ่ทุกข์และจะบ่โศก
ก็มีแต่ยกยกยกให้โลกมันสถาน
ตึงบอกตาละท่าไผ่ท่ามันเอ้าเต้นตี
อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย อารมณ์มาจอยกันเลยมาตื้อสักที
ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเนี้ยมามามาตื้อตื้อตื้อ
อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย อารมณ์มาจอยกันเลยมาตื้อสักที
ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเนี้ยมามามาตื้อตื้อตื้อ

หายไปแล้ว
อยากจะกินแบงค์ไปไหนแล้ววะ คนละคนแล้วนะ คนละ

ต้องบอกว่าน้องนิ้งเนี่ยเป็นเป็น เอ่
เด็กเยาวชนที่มีความสามารถมาก ผมว่ากว่าที่จะได้ ลายเต้นแบบเนี้ย
ซึ่งมันมันดูแบบ กลมกลืนอะมันดู smooth มันดูกลมกลืนไหลลื่นไปหมดค่ะ
แล้วสามารถที่จะคุมเสียงไม่ให้หอบไม่ให้อะไรได้
มันอาจจะมีฮะในเรื่องของการร้องสดเพลงเร็ว
ที่มันอาจจะถึงบ้างไม่ถึงโน้ตบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยต้องบอกงี้ ค่ะ

ปกติแล้วเราจะเปิดคะแนนจากคณะกรรมการทีละท่าน เพื่อความตื่นเต้นสูงสุด เราจะเปิดทีเดียวสามท่านเลย ว่าจะทำได้มากกว่าสามสิบเก้าคะแนนที่ต้องการหรือเปล่า ตอนนี้พร้อมนะคะ ต้องพร้อมนะ ถ้าได้มากกว่าสามสิบเก้าคะแนนเข้ารอบทันทีถ้าไม่ถึง ไพร้อมต้องพร้อมค่ะ ม่ผ่านรอบออดิชั่นคณะกรรมการคะ ขอดูคะแนนที่ให้น้องนิ้งเลยค่ะ
สามท่านรวมกันต้องมากกว่า สามสิบเก้า คะแนนนะคะ
หก สิบหก สิบเจ็ดคะแนนรวมแล้วเป็นห้าสิบคะแน น ผ่านออดิ ชั่นค่ะ
เอาล่ะครับ นิ้งสุพรรษา หมอทำขวัญสาวสวยลอยลำผ่านออดิชั่นไปอีกหนึ่งคนเป็นที่เรียบร้อย
ก็สำหรับรอบต่อไปนะคะ ก็จะบอกว่านี่อาจจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมแน่นอนค่ะ
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากเชียร์นิ้งด้วยนะคะ
ก่งเข้าไปบู๊กันในรอบต่อไป
และก็ถึงคิวขึ้นเขียงของหนุ่มคนนี้

อายุ ยี่สิบสี่ ปี อยู่จังหวัดปทุมธานีครับ
ยกอิทธิพัฒน์ที่แบกความฝันมาเต็มบ่า
ที่มารายการนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ฟังผมร้องเพลงครับ
ได้รู้ว่าผมก็ร้องเพลงได้ครับ

ครับฝึกฝนแล้วก็ตั้งใจที่จะทำให้มันดีที่สุดอะครับ
ปกติได้มาประกวดแบบนี้ไหมคะ

โหถือว่าประสบการณ์น้อยสำหรับการประกวดทีเดียว

ช่วยกดให้ผมได้ร้องจนจบเพลงด้วยนะครับ
มาดูกันครับว่าไอ้หนุ่มหน้าหยกคนนี้

และไปลุ้นคะแนนจากคณะกรรมการได้สำเร็จหรือไม่
ก่อนนอนคืนนี้โทรบอกพี่ว่ารักหรือยัง
แค่เพียงอยากจะได้ฟัง
จากปากเธอนั้นอยู่เสม

อย่าให้พี่หลงคอยคำรักจากเธอ
อย่าให้พี่พร่ำเพ้อ
คอยเก้อจนนอนไม่ลง
ก่อนนอนหลับฝันคิดถึงกันสักสามนาที
หลับตาลงนอนฝันดี
ค่ำคืนนี้น้องอย่าลืมหลง
เก็บความสุขสองเรามีรักมั่นคง
หากว่าเธอซื่อตรง
ก่อนจะนอนอย่าลืมสัญญา
สัญญาสัญญา
ก่อนนอนสวดมนต์แล้วกราบหมอน
ก่อนจะนอนท่องคำสัญญา
ว่าจะรักกันตลอดไม่มีเลิกรา
หมดดิน หมดฟ้า
ไม่อาจมาพรากรักเราไป
ก่อนนอนอยากถามเห็นข้อความที่ส่งหรือยัง
อยากบอกก็อายเสียจัง
ว่ามอนค้างปักรูปดวงใจ
พี่นอนกอดนึกถึงหน้าน้องผ่องใส
ก่อนจะนอนหลับไหล
เก็บเอาไปนอนฝัน
ละเมอ ได้ทั้งสามกดสามผ่านเลย
ขึ้นมาตอนแรกนี่ผมเสียวแทนเลยนะ

พร้อมฟังคอมเมนต์ไหมจ๊ะ อ่า ได้ค่ะ ครับ ขอเชิญคุณ เวสป้าครับ
ก็จริงๆเป็นคนมีเสน่ห์เสียงมีเสน่ห์นะผมว่า

ก็คือเหมือนเขาอั้นตลอดเวลาหรืออาจจะเปล่งเสียงมากไป
อาจจะประสบการณ์ในการประกวดน้อยด้วยหรือเปล่า
ใช่ก็ลองอาไปดูการใช้ระดับเสียงนะครับ
อย่างถ้าเห็นชัดๆเลยคือเสกโลโซไปดูเสกโลโซร้องท่อนแรกท่อนกลางท่อนฮุกท่อนกลางท่อนฮุก

เขาจะไม่ได้ร้องดารานาดเดียวทั้งเพลงครับ
เอาละครับได้ร้องจนจบเพลงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะผ่านเข้ารอบนะครับ
ต้องไปลุ้นคะแนนจากคณะกรรมการทั้ง สาม ท่าน ที่ต้องให้รวมกัน สามสิบเก้า คะแนนขึ้นไป
ถึงจะมีคะแนนรวม สี่สิบ คะแนน และผ่านออดิชั่น
ซึ่งคะแนนที่หยกกระชากจากคณะกรรมการได้ก็คือ
สิบสองสิบสอง สิบสองคะแนน
รวมทั้งหมดคือ สามสิบเจ็ด คะแนนค่ะ ไม่ผ่านออดิชั่นค่ะ
และแล้วหนุ่มหน้าหยกก็ต้องตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย
สังเวียนร้องข้ามรุ่นแห่งนี้เริ่มทวีความเดือดขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ตอนนี้ครับเรามาลุ้นกันต่อไปกับหนุ่มคนต่อไปครับ
เขาคือไอ้หนุ่มล่าฝันจากเมืองกรุงครับ
มีความฝันว่าอยากจะเป็นนักร้องศิลปิน
ผมอยากเป็นนักร้องเพราะว่าผมจะได้มีเงินเลี้ยงดูครอบครัวทำให้ครอบครัวไม่ลำบาก
และหนุ่มหน้ามนต์คนต่อไป ก็พร้อมล่าความสำเร็จบนเวทีแห่งนี้แล้ว
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพรัญยูคำนาครับผม ชื่อเล่นชื่ออาร์ฟ
เป้าหมายของวันนี้ที่มาก็คือผมอยากจะผ่านเข้ารอบครับผม
เพราะว่ามันก็เป็นเหมือนกับบันไดขั้นหนึ่งที่จะทำให้ผมได้เป็นศิลปินครับผม

นายแบบ รูปหล่อแต่มีความฝันว่าอยากเป็นนักร้อง นะคะใช่
ถ้าอย่างนั้นวันนี้จะออดิชั่นด้วยเพลงอะไรคะ
เพลงร่องเรือหารักครับผม

คือที่เลือกเพลงล่องเรือหารักมานี่เพราะว่า
ฝึกมาตั้งแต่แรกเลยครับผม
แล้วมันเป็นเพลงที่อยู่กับผมมาอย่างยาวนานที่สุดครับผม

เพื่อให้กรรมการกดปุ่มขอฟังต่อให้ได้
ส่งกำลังใจช่วยพ่อหนุ่มทรงเกาหลีคนนี้ไปพร้อมกันนะครับ
ล่องเรือมาหารัก สักคน
เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว
สอดสายตาแล หาหญิงรักจริง หนึ่งนา
สมสารหารักบ้าน ไกล มีสาวใดให้ทานรักบ้า
รูปไม่สวยไม่รวยสตางค์เชื่อเถิดนางพี่นี้รักเดียวใจเดียว
น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว
พี่เป็นหนุ่มนอนกลุ่มแด เดียวไรคู่เกี่ยวกอดเรือเว วา

นะแต่พอในในเนื้อเพลงนี่คือคุณ คือน้องไปเพ่งเล็งในเรื่องของ
เทคนิคซะเยอะ ครับมีได้มีเสียครับ แล้วพี่จิ้งหรีดขาวล่ะคะว่าไงบ้างเอ่ย พี่ชอบลูกคอ เขามีอะไร

ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาละครับ
เข้ารอบนะครับอาฟผลงานที่ทำ
ไปนั้นอยู่ในมือคณะกรรมการแล้วครับสองคะแนนพิเศษที่ตุนไว้
ทำให้อาฟต้องการคะแนนจากคณะกรรมการ
อีกอย่างน้อย สามสิบแปด คะแนน ถึงจะผ่าน
ดิชั่นนี้ไปได้ ผมมั่นใจในระดับหนึ่ง
นะครับว่าผมจะทำให้มันผ่าน สี่สิบ
แนนไปได้ครับ พยายามลุ้นกันค่ะว่าสามสิบแปดคะแนนนี้จะได้หรือเปล่าคณะกรรมการทั้งสามท่านคะคะแนนที่พวกคุณให้คือ สามสิบแปดคะแนนจากสามท่านนะคะ จะได้ไปต่อหรือไม่
คะแนนสิบห้าและสิบห้าคะแนนครับ
รวมแล้วเป็น สี่สิบหก คะแนนผ่าน
ไอ้หนุ่มโอป้าคนนี้ทำได้ครับ
กระชากคะแนนรวมไปถึง สี่สิบหก คะแนน
ดีใจครับผมที่ผ่านผ่านเข้ารอบครับผม
ก็ ถึงมันจะมีเรื่องของแบบว่าความผิดพลาดที่ผมได้ร้อง

แต่ก็ดีใจครับที่ผ่านเข้ารอบแล้วครับ
คุณยังอยู่กับรายการร้องข้ามรุ่น รายการที่มีแต่เพลงเพราะๆบนกติกาสุดโหดกับรอบออดิชั่นที่ผู้เข้าแข่งขันต้องร้องให้
เริ่มต้น เพราะถ้าทำได้ไม่ดีพอ กรรมการไม่กดปุ่มขอฟังต่อสองคนขึ้นไป จะตกรอบทันที แต่เมื่อได้ร้องจบเพลง
ง ผู้เข้าแข่งขันก็ต้องลุ้นคะแนนรวม

เจอกับเจ้าหนูอสรพิษร้ายจากจันท

เทลพัตโน
ตัวเล็กๆแบบนี้ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจ

รมการ ยะหา

ทำไมถึงเลี้ยงเยอะขนาดนั้นทำธุรกิจหรือว่าอะไร

มีงูอะไรบ้างมีตัวใหญ่สุดแค่ไหน
เป็นงูโบอาตัวใหญ่มากค่ะ

พี่ว่าเก็บใส่กระเป๋าแล้วกันเออ
แล้ววันนี้หนูจะมาร้องเพลงอะไรอะลูกดีเท

ก็รีบขอค่ะ ก็รีบขอ
เหตุผลที่หนูเลือกเพลงนี้เพราะว่า
เพลงนี้เป็นเพลงที่น่ารักสดใสแล้วก็เหมาะกับหนูดีค่ะ
หนูก็เลยเอาเพลงนี้มาร้องค่ะ
หนูก็จะทำให้เต็มที่ให้กรรมการสนุกไปกับหนูแน่นอนค่ะ
เอาล่ะครับ เรามาลุ้นกันว่ากรรมการทั้งสาม
จะกดปุ่มให้เด็กน้อยคนนี้ได้ร้องจนจบเพลงหรือไม่
ไปลุ้นกันครับ แน่หรือพี่จ๋า บอก
ว่าจะมาขอมัน ปีนี้ฤกษ์ดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ
ความหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่อ
อายเพื่อนอายแม่อายพ่อและกลัวจะรอเกอมันสายบัว
น้องอายเขานะ คนชักนินทากันทั่
ชาวบ้านว่าอะไรไม่
กลัวกลัวใจของพี่นักหนา
จะขอก็รีบขออย่ารอยถึงปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิ

น่ารักมากเลย

จังหวะตรงเป๊ะเสียงดีลีลาดีอีกด้วย

มีความน่ารักมาก ๆ เลยลูก
เลือกเพลงดีแต่ติงนิดนึงลูก
จะมีคำบางคำซึ่งเราออกเสียงแบบห่อปากไปนิดนึง
ตั้งตารอหนูร้องโล

มันห่อปากเยอะไปนิดนึงเราต้องรอไปเลยนะคะเท่านั้นเอง เยี่ยมค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่รุ่งครับ
บอกว่าเป็นเป็นเด็ก มหัศจรรย์นั่นแหละ นะครับเก้าขวบลูกนะฮะสามารถที่จะแกะเพลง
นะครับ แล้วก็เรื่องของจังหวะ ครับสุด
ขอบคุณค่ะพี่รุ่งค่ะโอ้ เอาล่ะครับผลงานน่าจะถูกออกถูกใจคณะกรรมการเป็นอย่างมากกดขอฟัง

แต่เดี๋ยวก่อนนะครับน้องดีเทล

ให้ได้ สี่สิบ คะแนนขึ้นไปนะครับ

ดีเทลนะคะมีคะแนนพิเศษอยู่สองคะแนน
ด้วยกันต้องการ สามสิบแปด คะแนน

พร้อมค่ะ ค่ะ พร้อมนะ ถ้างั้นพี่เชียร์

ลุ้นทีเดียวเลยลุ้นทีเดียวจบอยากลุ้นหลายๆรอบค่ะ
อยากรู้เล่นไอ้ล้อเหรอ ก็นี่ไง

โอเคไหม โอเคนะ

จัดไปเลยนะคะ ขออีก สามสิบแปด คะแนนเท่านั้น

ถ้าอย่างนั้นแล้วขอดูคะแนนจากคณะกรรมการ

ขั้นนี้ขอให้ได้เกินสามสิบแปดคะแนนนะคะ
น้องดีเทลสาวน้อยน่ารักคนนี้จะผ่านเข้ารอบออดิชั่นทันทีเลยค่ะ
ค่ะ
คะแนน สิบห้า คะแนน และ สิบหก คะแนน

มีอะไรอยากจะขอบคุณคณะกรรมการไหมคะ รับรองว่า
รอบต่อไปต้องเด็ดกว่าเดิมแน่นอน

ครับครูภาษาไทยจากเมืองลบบุรีครับ

ธิโพ สวัสดี สวัสดีค่ะคุณอิท
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอิทธิพงษ์พักเสียงดีครับ
ผมชื่อเล่นชื่ออิดครับ อายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ
ปัจจุบันเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนวินิตศึกษาครับผมจังหวัดลพบุรีครับ
ขึ้นอยู่กับสามท่านนี้เลย คุณ น่าจะได้เห็นการออดิชั่นที่ผ่านมาแล้ว คณะกรรมการละเอียดมาก วันนี้พร้อมนะคะ ใช่ครับ ครับใช่ครับ ครับผม วันนี้มา มาพร้อมเพลงอะไรครับวันนี้
ด้วยผลงานเพลงวอนหลวงพ่อรวยครับ เอาละครับ

ครูอิดให้ผ่านด่านกรรมการสามท่านนี้ด้วย
ต้องขนของกลับบ้านทันที
สู้ๆนะครับครูอิด
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อ
รวยการเงินมันติด ชีวิตมันป่วย
ตัวช่วยไม่มีเลยพอ
ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ
นับวันยิ่งจนแท่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที
อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่
อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามหาเจดีย์
เป็นศูนย์รวมใจภาชี
เป็นบุญที่ลูกได้มา
ตั้งนโมสามจบต่อด้วยคาถา
บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอ
สวมเลสพันล้านที่ข้อมือขวา
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา
ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
ให้สมคำว่าจิตหลวงพ่อ

ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล
สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน
ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วย
บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย
ฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วย นำทาง
ขอบคุณครับผม

พอสมควรกับเพลงนี้

เรามาที่กรรมการท่านต่อไปครับ

คะแนนที่พี่เวสป้าให้คุณคือ
พี่เวสป้าเองได้คอมเมนต์ถึง สไตล์เพลงที่เลือกนะคะรวมถึง
ลักษณะการใช้เสียงด้วย
สาม คะแนน เฮ้ยสามคะแนน

เอาล่ะครับบีบหัวใจกันทั่วหน้าครับ
คะแนนจากกรรมการแต่ละคนลดลงเรื่อยๆครับ
ถ้าคุณรุ่งสุริยาให้คะแนนไม่ถึงสิบเอ็ดคะแนน
ความฝันการเข้ารอบของคุณอิดต้องดับลงทันที
มาลุ้นดูคะแนนดูใจคุณรุ่งสุริยาพร้อมกัน

และคุณอิทธิ์ไง

สิบห้าคะแนน
รวมทั้งหมดเป็นสี่สิบสี่คะแนนคู่เอกเข้ารอบ ยินดีด้วยนะครับ

ม ผ่านรอบออดิชั่นเรียบร้อยครับ

เข้ารอบไปแบบหัวใจแทบหยุดเต้นเลยนะครับ
ยินดีด้วยนะครับคุณอิด
และในที่สุดก็ถึงเวลาปล่อยของ

รับรองว่าทั้งเด็ดทั้งคุ้มค่าแห่งการรอคอยครับท่านผู้ชม

สายประกวดเสียงหวานแห่งเมืองราชบุรีครับ
อายธนันชิดา

สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องอายค่ะ
นางสาวชนันชิดาสมีรักษ์
อายุ สิบเก้า ปีค่ะ มาจากจังหวัดราชบุรีค่ะ
ร้องเพลงมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะคะ

ก็อยากจะลองทำตามความฝันอีกครั้งหนึ่งค่ะ

วันนี้มาในบทเพลงสาวเพชรบุรีค่ะ
โอ้โหเซียนสายประกวดเลือกหยิบเพลงสายโหด
ทั้งร้องยากทั้งเสียงสูง
หวังใช้เพลงนี้สยบหัวใจกรรมการทั้งสามให้ได้
เพราะถ้ากรรมการไม่กดให้ร้องต่อสองคนขึ้นไป
เส้นทางฝันของเธอจะยุติลงทันที
ส่งกำลังใจเชียร์เธอไปพร้อมกันได้เลย
หนุ่มทุ่งกระโจมทอง
ฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจฉัน
เสียงเพลงที่ครวนชวนใจวัน
ฝากรำพันถึงเพชร
บุรี พบกัน ปีกลาย
ก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกล
แค่ นี้
วยายไม่มา หา เลยนี่
เกือบจะปีที่รอเธอ
อ้าวยัง
มีหนุ่ม
ชาวกรุง
ฝากความรักหมายมุ่ง
ไม่วางเว้น
ถึงมีสร้อยทอง
สองร้อยเส้น
ก็ไม่เห็นหวังเรียงเคียงชม

แล้วใคร ลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นครป

มองยอดเขา วัง ยอดเขาสูงคอตั้งจวนเสียดฟ้า
บุญลูกมี เพียงต้นยา วาสนาจึงพาเป็นรอ
สาวเมืองน้ำตาลฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจ น้อง
ขอถามสักคำยังคุณคง พุ่งกระโจมทอ
ไง มีสอง ใจ
ย
แล้วก็รู้สึกว่าเขาใช้เพลงนี้มาจนชำนาญ

ทำไมถึงกดไวให้กับน้องอย่างนี้คะพี่เวสป้าคะ

อันนี้เรียกว่าการร้องเพลงในสำหรับผมทีวีใช้ได้ดีดีมากสุดยอดแล้วก็สุดโคตร

เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิพี่ใจเย็น

ก็คือสามารถเข้าห้องบันทึกเสียงได้
อันนี้ไปไปได้สุดมาอายุเท่าไหร่ครับปีนี้

ชนันชิดาทำผลงานได้อย่างทราบซึ้งถึงใจ
ทำกรรมการถึงขั้นกลั้นคะแนนไว้แทบไม่ไหว
ต้องการคะแนนจากทั้งสามกรรมการ สามสิบแปด คะแนนขึ้นไป
แต่คะแนนจริงที่กรรมการจะให้เธอคือเท่าไรกันแน่

คะแนนแรกค่ะ
ขอดูที่คุณเวสป้าค่ะ
พี่เวสป้าเองลั่นออกมาเลยว่าขอให้ยี่สิบคะแนนเต็มตั้งแต่

คะแนนที่พี่รุ่งให้คุณคือ

โอ้โห รวมแล้วครับทั้งหมดคะแนนของน้องอายคือห้าสิบแปดคะแนนผ่าน
สุดยอดไปเลยครับปิดฉากออดิชั่นสำหรับสัปดาห์นี้ด้วยตัวท็อปอย่างอายชนันชิดา
ที่คว้าคะแนนรวมสูงถึง ห้าสิบแปด คะแนน
สัปดาห์หน้าโค้งสุดท้ายรอบออดิชั่นห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง

อันนี้มาร้องข้ามรุ่นหรือว่าร้องข้ามโลกกันล่ะครับ
ร้องฟาด ยังลืมแฟนเก่า
บ่ได้ก็เลยเข้าไป ไอ้ยาร้องข้ามรุ่นเดือดขนาดนี้เลยเหรอคะ